สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พระหัสสบดีที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดกระบี่รถเก๋งคันหนึ่งเร่งเครื่องแซงรถคันหน้านะครับ
ซึ่งเป็นช่วงทางโค้งรถเสียหลักหมุนข้ามเลนไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาอย่างจัง
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยเขาช่วยเหลือนายสมภพคงดีอายุ สามสิบ ปีพนักงานโรงแรม
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนอยู่เสาไฟฟ้าริมถนนสายกระบีอ่าวนาง
ช่วงถ้ำช้างศรีตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี

อยู่ข้างทางในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
กระจกหน้าแตกมีคราบเลือดติดอยู่
และพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
และมีรถเก๋งอีกคันถูกกระแทกด้านข้างได้รับความเสียหายเล็กน้อย

ขับจากตัวเมืองกระบีด้วยความเร็ว
และเร่งเครื่องพยายามแซงรถคันหน้าช่วงเข้าทางโค้ง
แล้วเสียหลักหมุนพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมา
ทำให้นายสมภพกระเด็นลอยสูงเกือบห้าเมตร
กระแทกป้ายโฆษณาและเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายแก่นบุญรัตน์อายุ สี่สิบห้า ปี
คนขับรถบรรทุกหกล้อที่ได้รับบาดเจ็บติดภายใน

เลี่ยงเมืองตะบนสมแขอำเภอเมืองพิศนุโลก
ซึ่งช่วงล่างของนายแก่นถูกอัดติดอยู่กับคอนโซลของรถ
ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จ

ขับรถบรรทุกออกมาจากตัวเมืองพิศนุโลก

รถพ่วงคันหน้าเหยียบเบรกเพื่อหลบรถบรรทุกดิน
กำลังเลี้ยวเข้าซอยทำให้รถหกล้อเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายอย่างจังก่อนที่จะเสียหลักไปชนกับคอสะพาน
เกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อเครื่องร่อนพารามอเตอร์
ตกลงกลางสวนปามในพื้นที่บ้านทัพควาย
ตะบนปลิกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ซึ่งเป็นคนบังคับเครื่องร่อนพารามอเตอร์

โดยก่อนเกิดเหตุนายสุคลนำพารามอเตอร์ขึ้นบินกับเพื่อนอีกคน

น้ำมันเชื้อเพลิงหมดและดับกลางอากาศ
จึงพยายามบังคับเครื่องร่อนลงจอดที่ว่าง
แต่สภาพลมแปรปรวนจึงตกลงกลางสวนปาล์ม
ปิดท้ายที่จังหวัดระยองเกิดเหตุเรือสปีดโบ๊ท
นักท่องเที่ยวชาวจีนชนโขดหินล่มกลางทะเล
บริเวณแหลมใหญ่เกาะเสม็ดตำบลเพอำเภอเมืองระยอง
เจ้าหน้าที่นำเรือเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ยี่สิบห้า คน
ขึ้นฝั่งที่บริเวณท่าเรือนวลทิพย์บ้านเพได้อย่างปลอดภัย
แต่บางคนได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถลอกเล็กน้อย
ตำรวจสอบสวนนายนัทวุฒิพึ่งกุศลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนขับเรือทราบว่ารับนักท่องเที่ยวชาวจีนชายหญิง ยี่สิบห้า คน
โรงแรมแห่งหนึ่งที่อ่าววงเดือนบนเกาะเสม็ด
เพื่อกลับขึ้นฝั่งโดยให้สวมชูชีพทุกคน
แต่หลังจากเรือแล่นมาถึงโค้งแหลมใหญ่

ทำให้เรือรั่วมีน้ำทะลักเข้ามาจำนวนมาก

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเรือลำนี้และคนขับ

ไม่ได้บรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เจ้าหน้าที่จึงยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับเรือแต่อย่างใด